วันนี้เนี่ยนะคะเราได้เห็นพิงกี้นะคะปรากฏตัวออกสื่อเป็นครั้งแรกในงานบวงสรวงภาพยนตร์ค่ะ
เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมานานถึงสองเดือนนะคะอ่า
นี่แหละค่ะ พิงกี้สาวิกาชัยเดชนักแสดงชื่อดังหลังจากที่ได้รับอิสรภาพมาตั้งแต่นู่น สามสิบ พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
ก็มาในลุคใหม่นะคะผมสั้นสีบรอนนะคะซึ่งเธอก็บอกว่าตัดสินใจคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่ง
รับแสดงภาพยนตร์เรื่องกุมาร แล้วก็มีพิธีบวงสรวงไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์นะคะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถาม
โดยมีทนายความแล้วก็คุณหน่อยนัทพรสิริพักชรัตน์นะคะ
ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องกุมารก็ยืนอยู่ด้วย
พิงกี้บอกว่ามีกำลังใจดีแล้วก็รู้สึกคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
จิตใจตอนนี้เธอบอกว่าเหมือนผ่านการปฏิบัติธรรมมา
หลังจากออกมาเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ก็อยู่กับตัวเอง

ที่ผ่านมาถ้าให้เปรียบชีวิตนะเธอบอกว่าเหมือนละครเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ขอยืนยันว่าจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
เชื่อมั่นมั่นใจเต็มร้อยในความจริงค่ะ
เรียกได้ว่ามันเป็นวัตตะวัตตะสงสารก็คือเหมือนเราได้เข้าไปเรียนรู้ชีวิต
แล้วก็ได้ไปพบเจออะไรบางอย่างในประสบการณ์สุดโต่งค่ะ
คิดว่าแบบนั้นจะพูดว่าเราไม่ใช่แบบคนที่ไปเบียดเบียนใครอะ
เพราะฉะนั้นบางทีชะตากรรมมันก็แบบพัดพาสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตเรา
ว่าเราจะตั้งรับแล้วก็มองมันแล้วก็หาเหลี่ยมของมันว่าเราจะมองมันยังไงให้เป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งก็วันนี้ก็ถือว่า ชีวิตเราก็คือเหมือนละครเรื่องหนึ่ง

ได้อ่านตลอดไหมคะตั้งแต่ออกมาตั้งแต่แบบอยู่
คนนี้ก็จะบอกใช่แล้วก็คนรอบข้าง

จริงกี้ต้องบอกเลยนะพอมาตรงนี้
ไม่ค่อยได้พอยิ่งมันเสพอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่า

เขาก็บอกไปด้วยว่าช้ากว่าเดิม
ก็ถือว่านี่ เปิดใจครั้ง แรกนะคะในรอบ สอง เดือนนะคะ เรียกได้ว่าแ ฟนๆก็จะ
ตั้งแต่ที่ได้รับอิสรภาพตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ
แล้วเธอก็เล่าถึงคุณแม่นะคะบอกว่าคุณแม่ปรับตัวได้ดี
แต่ว่าอายุเยอะแล้วอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ส่งพลังให้แม่
แล้วก็ให้มีคนไปเยี่ยมเรื่อยค่ะ
รวมถึงได้ชี้แจงข่าวด้วยที่บอกว่าแม่เธอติดการพนัน

แล้วก็เรื่องการขายบ้านหลังที่เป็นข่าว

เป็นบ้านเก่าของคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะ
ส่วนเรื่องคำวิจารณ์นะคะก็ไม่สามารถห้ามใครได้
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแต่ว่าเธอก็เคารพในมุมมองของทุกคนนะคะ
ตอนนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรซึ่งตามสากลนะคะ
บใดที่สารยังไม่ตัดสินก็ถือว่าคนผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
ก็คาดว่าทางผู้สร้างเขาบอกว่าคาดว่าน่าจะใช้เวลาในการถ่ายทำหกเดือนค่ะ